อื่นเราจะไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันก่อนครับ
ไปดูช่วงที่รถกระบะบรรทุกผักพลิกคว่ำ

เอาเชือกมามัดไว้จะไม่ให้ตกลงไปในเหว

มันปีนเหรอ ไม่เขาเสียหลักมาเลย

โอ้โหเจอเหตุการณ์จ่าเลยครับ
คู่นี้กล้องหน้ารถนะครับ
เห็นรถกระบะขนผักเสียหลักพลิกคว่ำที่เขาน้ำอ้อม

คุณผู้ชมจำถนนถนนเส้นนี้ไว้นะ

ในเขตพื้นที่ตะบนยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีครับ
โดยรถกระบะสีขาวที่บรรทุกผักมาเต็มคันเสียหลักชนแบรีเออร์ขอบทาง
แล้วก็กระเด็นข้ามแบรีเออร์ไปล้อชี้ฟ้า
นู่นฮะโอ้โหลงไปลึกนู่นเลย

แต่ก่อนจะตกลงไปขนาดนั้นนะครับ
คุณผู้ชมว่าคนขับอาการไหนเอางี้ดีกว่า
คือถ้าสภาพนี้น่าห่วงเลยนะคะคุณ

โอ้โหนี่แหมไม่รู้เดี๋ยวตอนท้ายมีแขวนพระอะไรหรือเปล่านะ
เจ้าของคลิปนะฮะเป็นพลเมืองดีที่มาเห็นเหตุการณ์นะครับ

เป็นยังไงลุกขึ้นมาโทรศัพท์ตามคนมาช่วยได้อะ
เนี่ยฮะตอนแรกนะเขาลงไปช่วยกันนะ
แล้วเอาเชือกมาผูกรถติดมากับต้นไม้ก่อน
คุณผู้ชมนี่ดูดินะฮะ

ใช่ครับพลิกไปแล้วไปคาอยู่ตรงนี้
เอาเชือกมัดไว้มัดไว้แล้วเดี๋ยวจะได้เอารถมาดึง
คุณผู้ชมฮะโอ้โหไม่กี่
เสี้ยววินาที เชือกมันขาดครับ
เชือกมันขาดแล้วคราวนี้รถตกลงไปนะฮะ

แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกสามชั่วโมงได้
พอรถยกมารถยกมาเสร็จนะฮะ

ด้านล่างเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้ครับ

นครสวรรค์ชัยภูมิเส้นนี้นะที่

ไม่มีครับไม่มีรายงานว่า

หรือคนขับแขวนพระอะไร

ไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะได้รับบาดเจ็บก็เล็กน้อยเท่านั้นเอง
สติกับความไม่ประมาทก็คงจะเป็นเครื่อง
รางที่ป้องกันได้ดีที่สุดนะคุณ

ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะระมัดระวังค่ะ